เมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณสามทุ่มนะฮะที่ห้างแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองยโสธร นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่งน้องเขาก็เป็นพนักงานร้านอาหารเป็นร้านไก่ทอดชื่อดังในห้างนั่นแหละ ค่ะ ค่ะ
เลิกงานออกมาเนี่ยแถวข้างห้างเป็นลานจอดรถจักรยานยนต์มีผู้ชายคนหนึ่งมาดักอยู่ แล้วก็ทำร้ายร่างกาย

เตะต่อยกระทืบคือแบบสลบฟุบไปกับพื้นยังไม่หยุดนะฮะ มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชายคนนี้ทำร้าย หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีนะฮะที่เป็นพนักงานของห้างจนเจ็บสาหัสนะครับทำร้ายแล้วจนฟุบกองกับพื้นเลือดไหลนองเต็มพื้นถึงจะไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
คำถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่มีใครช่วยมาช่วยอะไรตอนหลังทำไมไม่ช่วยตั้งแต่ตอนนั้น
รอปภของห้างบอกว่าเห็นเหตุการณ์แล้วล่ะผู้ชายที่มาทำร้ายเนี่ย
แต่พอจะไปช่วยเนี่ยผู้ชายคนนี้พูดขู่มาว่ามีปืนนะใครเข้ามาจะยิงให้ตายให้หมด

ไม่กล้าเข้าไปก็ได้แต่แจ้งเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่มาถึงผู้ชายคนนี้ก็หนีไปแล้ว
ก็เลยช่วยพาตัวหญิงสาวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะทีมข่าวนะคะก็ไปที่บ้านของคนเจ็บนะคะ
ไปเจอกับนายพานุวัฒน์สามีเขายอมรับว่าเขาเป็นคนทำเอง
เป็นสามีค่ะเป็นคนในคลิป
เขาทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองค่ะ
โอ้โหเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเขาแต่งงานกันมาเป็นสิบปี
มีลูกอายุห้าขวบคนหนึ่ง
เมื่อปีที่แล้วเขาอ้างว่าภรรยาเขานอกใจ
แอบคบกับผู้ชายที่ทำงานในที่ทำงานเดียวกัน
รับปากว่าจะเลิกแต่ไม่เลิกสักทียังไลน์หากันอยู่
ทั้งทั้งที่ฝ่ายชายมีภรรยาอยู่แล้วเขาอ้างแบบนี้นะ

แล้ว อ่า ว่าให้สู้เข้ากัน
คันสูบ่เซา อืม ก็เลิก
กูสิเลิกกับสูเลิกกับผู้หญิงเลิกกับแฟนผมเนี่ย แต่มันบ่เลิก ครับ อืม อืม
บ่เลิกกันเนี่ย แฟนเจ้าเนี่ยบ่เลิก แฟน